จากนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นมาต่อกันที่ซุปตายืนหนึ่งพี่อ้ำพัชราภากันหน่อยนะปกติเนี่ยเห็นพี่อ้ำในโซเชียลเนี่ย สวยๆ เลี้ยงมงเลี้ยงหมาทำกิ่ จกรรมกับเพื่อนอะไรก็ว่ากันไปไม่ค่อยได้เห็น เข้าครัวค่ะบอกเลยว่าเป็นบุญ ตา ค่ะอืมใช ค่ะอืม ภาพ
จริงครั้งนี้คุณผู้ชมโชว์ลีลาเสน่ห์ปลายจวักของซุปตาคนสวยพี่อ้ำพัชราภาค่ะฟังไม่ผิดค่ะ
คุณอ้ำเข้าครัวจริงนะคะคือต้องเล่าแบบดูตื่นเต้นเพราะอะไรเอาจริงไม่เคยเห็นอะเออ
นานจะเห็นแบบคนสวยนางเอกเขาไปทำครัวทำกับข้าวนะซึ่งเมนูที่พี่อ้ำโชว์ในครั้งนี้ก็คือหมูคั่วเค็ม
เออไม่ใช่ไข่จงไข่เจียวง่ายๆนะจ๊ะ วิธีการเนี่ยเห็นว่าก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่แต่ว่าการลงครัวของพี่อ้ำครั้งนี้แฟนๆแล้วก็คนใกล้ตัวเนี่ยเข้ามาแซวกันเยอะเลยจ้ะ

นี่นะคะวันนี้จะมาทำหมูคั่วเค็มนะคะของน้องมิวค่ะ
ของพี่เอ เอโอเคนะคะ
อืม ใส่เลยเหรอคะอย่างนี้เหรอ อ๋อ สำหรับที่
ไหนอะคะพ่อ ที่ไอ้นั่นอะอย่างเงี้ย ตะกัด โอ้โห นี่ไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

เอโอเคเอเขาบอกว่าโอเคนะคะอันก็ต้องโอเคด้วยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมูคั่วเค็มของน้องบิวนะคะ
อร่อยมากเลย รสชาติกำลังดีอะค่ะไม่เค็มมากเกิน
อุ้ยเชอรี่กลิ่นหอมมาถึงนี่เลย พี่แจ๊คอย่าเวอร์ทีวีไม่มีกลิ่น

ทำอะไรมันก็ดูดีนะคะแต่ว่า
ในคลิปเนี่ยหลายคนก็แซวแหละว่าเออพี่อ้ำก็ดูเก้กังแหละ
ไม่น่าจะเข้าครัวบ่อยหรอกแต่ก็น่ารักน่าเอ็นดู
เมนูนี้นะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ต้องชมหน่อย
ผู้ช่วยคนสำคัญเลยคุณพ่อคุณ
ของพี่อ้ำค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นผู้ช่วยให้ลูกสาวอยู่ข้างเลยนะ
ก็ยังด้วยความเป็นพี่อ้ำอะเนาะรีวิวข้าวให้พี่เอสุภาชัยอีกด้วยจ้า
หลังจากที่พี่อ้ำโพสต์คลิปไปนะพี่แจ๊คนะ
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยบอกว่าเมนูหมูคั่วเกลือจานนี้น่ากินสุดเลย
ส่วนนี้อีกหนึ่งคนสำคัญไฮโซโพกเขาก็มาคงคอนเซ็ปต์ตามเดิมค่ะ
มาคอมเมนต์แกล้งแหละครั้งนี้เขาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่ใช่จากหมูคั่วเกลือกลายเป็นหมูอบฟางนะยังไม่ไหม้กินได้อยู่
ถ้าจะให้เดาก็นั่นแหละเขาก็แซวว่าเออพี่อ้ำทำไหม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
งานนี้สงสัยนะ พี่พกแซวแบบนี้พี่อ้ำครั้งหน้านะต้องไปโชว์ skill หมูคั่วเกลือ
แล้วก็เสิร์ฟให้พี่พกถึงบ้านดูซิจะกล้าแซวอีกหรือเปล่าว่าหมูอบ
ฝาก เขามาแซวแบบนี้เขาอยากกินหรือเปล่า จริงๆอะเรื่องอยากกินไม่อยากกินไม่รู้แต่ที่แน่ๆพี่พกเขาคิดถึง
เพราะว่าช่วงนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนี้หรือเปล่า